มาดูข้อเสนอของสบทกันบ้าง
เรื่องของพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับที่มีการกำหนดว่า
ผู้ที่ทุจริตการเลือกตั้งนั้นห้ามลงสมัครเลือกตั้ง

มีคำสั่งให้นายกอบตสามสิบสองคนพ้นจากตำแหน่ง

ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณดาวครับ

เรื่องที่เป็นข่าวเมื่อเช้า
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามชื่อนายโชคชัยเดชอมรทัน
ได้สั่งการลงนาม ให้นายกอบต รวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองคน พ้นจากหน้าที่
เหตุผลก็เพราะว่าเขาสืบสวนมาตั้งแต่ปี สองพัน
ว่าในการรับสมัครพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในอบต ทั้งสามสิบสองแห่ง
เป็นไปด้วยความไม่สุจริต แล้วก็เลยมีคำสั่ง ให้นายกอบตพ้นหน้าที่
หยิบเรื่องนี้มา นำมาขีดเส้นใต้ วันนี้ก็เพราะว่า
ไม่เฉพาะที่มหาสารคามหรอกครับ
ไม่เฉพาะที่อบตสามสิบสองแห่งนี้หรอกครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตพูดจากันมาเยอะ
เวลาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลาย จะรับสมัครเจ้าหน้าที่พนักงาน
ไม่ว่าจะเป็นอบจไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นเทศบาล
ไปดูเถอะครับ คนที่ได้รับการคัดเลือก
ลูกหลานนายกอบจลูกหลานนายกอบตลูกหลานรองนายกอบจ.
ลูกหลานรองนายก อบต ลูกหลานนายกเทศมนตรี
ทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีความเป็นธรรมหรอกครับ
คนนอกเนี่ยหลุดเข้าไปยากครับ
เพราะวิธีการเนี่ยเขาจะมีสอบสองแบบ
สอบข้อเขียน หลังจากสอบข้อเขียนได้แล้ว
คัดมาแล้วสอบสัมภาษณ์ อีตรงสอบสัมภาษณ์นี่แหละครับ
คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่มีเส้นมีสายในอบจ.
ในอบตในเทศบาล ยากที่จะเข้าไปครับ
แล้วไม่ใช่เพิ่งเป็น เป็นอย่างนี้มานานแล้ว
คนในพื้นที่เนี่ยเขารู้ดี เวลาอบตอบจ.
เทศบาลประกาศรับสมัคร พนักงานเจ้าหน้าที่
ลูกหลานเขาที่ไปอุตส่าห์ไปร่ำเรียนจบปริญญาตรีมา จากกรุงเทพ
อยากจะมาทำงานที่บ้านได้อยู่ใกล้พ่อแม่
ไม่ต้องไปกระจุกอยู่ในเมืองหลวง อยากจะมาทำหน้าที่
เป็นพนักงานเทศบาลเป็นพนักงานอบตเป็นพนักงานอบจ.
ไม่ได้เป็นหรอกครับ เพราะว่า มีแต่เส้นสายของนายก
ของรองนายกอย่างที่ว่านี่แหละ ฉะนั้นเหตุที่
เกิดขึ้นที่มหาสารคามคราวนี้
อยากให้กระทรวงมหาดไทย อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ในรัฐบาลเอาให้ถึงคอสชก็ได้ ช่วยฉาย
สปอร์ตไลท์ส่องกล้องไปหน่อยเถอะ ผมเชื่อว่า
มีเกือบทุกเทศบาลเกือบทุกอบต.
เกือบทุกอบจ มีลักษณะอย่างที่ว่านี้ ไม่มีความเป็นธรรม
แล้วก็ ทำให้เกิดเสียงคอลหานินทามานานแล้ว
ฉะนั้นพอเห็นข่าวนี้ขึ้นมาแหมชอบจังเลย
ทำยังไงที่จะให้กระทรวงมหาดไทย ไม่ไปโฟกัสจับจ้องอยู่เฉพาะ
อบตเหล่านี้ รัฐมนตรีมหาดไทย
ให้ตั้งกรรมการสอบย้อนหลัง
ดูซิว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่รับพนักงาน เข้ามาทำงาน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ รับมากี่คน
แล้วไปเช็คดูสิครับว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากไหน

เช็คกันดูตรวจสอบกันดูแล้วใช้มาตรการเดียวกับที่ผู้ว่ามหาสารคำทำ
โอ้โหผมว่าจะเป็นการล้างไพ่ล้างบางว่าต่อไปนี้ การรับสมัครเจ้าหน้าที่พนักงาน
ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับการคัดเลือกอย่างเสมอภาค
คนดีมีความรู้มีความสามารถได้เข้าไปโชว์ทำงานได้มีความรู้
คนดีมีความรู้มีความสามารถเขาอยากกลับไปทำงานพื้นที่พื้นถิ่น
ไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับปู่ย่าตายาย ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ได้ไปช่วยกันพัฒนาท้องถิ่นด้วยเขาจะได้มีโอกาส ทำเสียในช่วง
รัฐบาลคอสชนี่แหละ ทำได้ แล้วพอมาถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้ทำซะตอนนี้ และให้เกิดบรรทัดฐานเลย ว่าต่อไปนี้ การรับคนเข้าทำงาน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องมีความระมัดระวังให้ความเป็นธรรม
ไม่ใช่เอาแต่ลูกหลานเล่นเส้นเล่นสาย คนภายนอกไม่มีสิทธิ์เข้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ขอบคุณท่านผู้ว่า
มหาสารคามชื่ออะไรล่ะโชคชัยเดชอมรทันเนี่ย
ถ้าไม่เป็นตัวอย่าง ถัดมาก็เรื่องที่คุณกอล์ฟได้เกริ่นไปก็เรื่อง
เขากำลังจะออกกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ตอนนี้ใครอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุดูโทรทัศน์ก็สับสน
กับข้อเสนอของสปท ข้อเสนอของสนช ข้อเสนอของกกต.
เพราะว่าสองสามหน่วยงานนี้เขาจะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน
เพื่อที่จะออกแบบ การออกกฎหมายลูก
เพื่อจะใช้ในการเลือกตั้งใช้กับพักการเมือง
ใช้กับการได้มาซึ่งสอสอใช้กับการได้มาซึ่งสว
หลักใหญ่ใจความก็คือว่าเขาต้องการให้การเลือกตั้งเนี่ย
เป็นไปด้วยความสุจริตยุติธรรม ไม่ให้คนที่ทุจริตเข้ามา
ไม่ให้คนโกงเข้ามาหวังว่าให้ได้มาซึ่งความสุจริต
ได้คนสะอาดเข้ามาเป็นสอสอว่างั้นเถอะ เข้ามาเป็นนักการเมือง
ฉะนั้นแต่ละคนก็เลยเสนอแนวความคิดอะไรออกมาเยอะว่า
ทำยังไงที่จะป้องกันคนเหล่านี้อย่าให้เข้ามาสู่วงการเมือง
ขอโทษนะฮะ ข้อเสนอบางข้อเสนอก็พอฟังได้
แต่บางข้อเสนอก็สุดโต่ง เหมือนกับคนไม่สมประกอบมาเสนอให้เราฟัง
คือไปเสนอสิ่งที่เช่นไปเสนอว่าต่อไปนี้

งานกุศลงานศพทั้งหลายเนี่ยผู้สมัคร
ห้ามเอาเงินไปให้เจ้าภาพอย่างเงี้ย หรือห้ามให้ให้เอาไปให้ได้
แต่อย่าให้เกินเท่าไหร่ ไอ้อย่างนี้ ปฏิบัติได้เหรอครับ
ในทางเป็นจริง หรือมีข้อเสนอใหม่
บอกว่าต่อไปนี้ จะมีใบดำ แต่ก่อนนี้เรารู้จักใบเหลืองใช่ไหมครับ
ใบเหลืองเลือกตั้งใหม่ใบแดงพ้นหน้าที่ไป
ต่อไปนี้จะมีใบดำ ใบดำนี่อธิบายว่าเออ ถ้ากกต.เห็นว่าผู้สมัครรายไหน
มีพฤติกรรมซื้อเสียง มีพฤติกรรมหว่านเงินมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ยังไม่ถึงวันลงคะแนนเลยครับ เขาจะให้ใบดำ คนนี้พ้นหน้าที่ไปก่อน
ไม่ต้องลงมาแข่งขันกับเขาพูดง่ายๆฟาวก่อนตั้งแต่ตอนแรก
ก่อนที่จะออกจุดสตาร์ท เออความคิดนี้ก็ฟังดูดี
แต่คำถามก็คือว่า คนที่จะไปตัดสินเรื่องเหล่านี้ใครฮะ
เจ้าหน้าที่กรกตเหรอครับ คำถามตามมาทันทีเลยว่า
แล้วกกตเนี่ยมีความเที่ยงธรรมมีความสุจริตที่ไปตัดสินเรื่องแบบนี้
ได้เหรอครับแล้วถ้าเกิดกรกตลำเอียง
เป็นคนของอีกพักหนึ่งมาจัดการก็อีกพักหนึ่ง
ไปจัดการคู่แข่งของพักการเมืองนั้นไปจัดการคู่แข่งของพักการเมืองนี้
ถ้ามีอำนาจเด็ดขาดอย่างนี้ใครจะไปตรวจสอบได้ครับ
ก็การให้ใบแดงเนี่ยเขาถึงบอกว่ากกตเสนอให้ศาลตัดสิน
ยังไงองค์คณะของศาลก็ยังพอพึ่งได้ว่าน่าจะมีความเป็นธรรม
แต่จู่ขึ้นมา ให้กรกต ไปทำหน้าที่ให้ใบดำเอง
คนไหนเป็นดาวรุ่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็เกิดมีการวิ่งเต้นเส้นสายขึ้นมาได้
ใครจะเป็นคนรับประกันว่าที่กกตตัดสินให้ใบดำเขาเนี่ย
ตัดสินด้วยความเที่ยงธรรม ใครจะเป็นคนรับประกัน
ฉะนั้นไอ้ข้อเสนอแบบนี้ การให้ยาแรงคนให้ยาจะต้องมีความสุจริตเที่ยงธรรมด้วย
ยังมีหลายเรื่องตอนนี้ที่เสนอกันมาเนี่ย ท่านรองนายกวิษณุบอกฟังไปเถอะฟังไปเฉยๆอย่าไปคิดมาก
อย่าไปถือสาขาความตอนนี้เขาเสนออะไรไปก็ฟังเขาไปเถอะ
บางคนบอกว่าอ๋อ เสนอขึ้นมาเพื่อเอาใจคอสช เอาใจรัฐบาล
หวังว่าคราวหน้าที่เขาสัญหา คนที่จะมาเป็นสวเนี่ย
ขยันพูดให้เข้าหูเขาไว้เขาจะได้นึกถึง
แล้วเดี๋ยวก็จะได้กลับมาเป็นสวอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยเสนออะไรกันแปลกเลอะเลอะเทอะเทอะ
ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกครับเอามาเล่าให้ฟังว่า
ตอนนี้ฟังไว้เฉยเพราะคนที่เขาจะตัดสินเนี่ย
เขามีอยู่สปททั้งคณะสนช กรรมการร่าง
เขาจะเป็นคนตัดสินรวมทั้งกกตด้วย
ตอนนี้ใครเสนออะไรก็ฟังฟังไปครับ
ก็เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังวันนี้ครับ
ดูท่าดูทางแล้วกฎหมายลูกทั้งหมดทั้งมวลจะรอดไหมครับเนี่ย
ก็คงต้องออกมาครับแต่ว่าพอเอาจริงแล้วเนี่ย
จะเขียนยังไงที่จะให้เข้ม และเป็นธรรม
แล้วนำไปปฏิบัติด้วยปฏิบัติได้ให้สอดคล้องกับรัฐมนูลก็
ก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนี่ก็ต้องให้สอดคล้องกัน